วันนี้บรรยากาศอาจจะดูอึมครึมหน่อยมืดหน่อยเพราะว่ากำลังมาหาแมงดา

ออกมาเยอะเลยฝนมันตกก็เลยทำให้แมลงเนี่ยออกมาเยอะเหมือนกันนะคะแต่นอกจากเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องของช่วงหน้าฝนแล้วเนี่ย
สิ่งที่ต้องเฝ้าระวังคือฝนนี่แหละค่ะรวมถึงคลื่นด้วย
และข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยามีประกาศเตือนคลื่นลมแรงและฝนตกหนักมากนะคะ
ทั่วบริเวณประเทศไทยเนื่องจากว่าตอนนี้มีร่องฝนพาดผ่านตอนบนของประเทศ
ภาคเหนือและภาคอีสานขณะเดียวกันภาคใต้นะคะลมประจำฤดูเนี่ยมีกำลังแรงมากขึ้นค่ะ
ทำให้ออกความชื้นมาบนฝั่งและทำให้เกิดฝน
จะมีฝนตกทั่วบริเวณประเทศไทยโดยเฉพาะภาคตะวันออกและภาคใต้
ฝั่งตะวันตกหรือว่าฝั่งทะเลอันดามันนั่นเองนะคะดังนั้นใครที่จะต้องออกเรือช่วงนี้ก็แนะนำว่า
งดก่อนงดท่องเที่ยวทางทะเลหรือว่างดออกเรือหาปลาก่อนนะคะ
ส่วนสภาพอากาศในช่วงวันนี้ถึงสิบเอ็ดมิถุนายนเป็นอย่างไรตรวจสอบกันล่วงหน้ากันค่ะ
ภาคเหนือภาคอีสานฝนจะมีโอกาสตกกระจายร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
ตกหนักบางแห่งพื้นที่ลุ่มหรือใกล้ทางน้ำไหลผ่านต้องระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน
น้ำล้นตลิ่งและดินโคลนถล่มเอาไว้ด้วยนะคะส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีฝนลดลงจากช่วงก่อน
เหลือประมาณร้อยละสามสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งแดดดีในช่วงครึ่งวันเช้าค่ะ
ส่วนพื้นที่ริมทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
สำหรับภาคใต้จะมีฝนทั้งสองฝั่งร้อยละสี่สิบถึงแปดสิบของพื้นที่ค่ะ
เน้นตกหนักฝั่งอันดามันนะคะระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเอาไว้ด้วย
ส่วนจุดที่มีฝนนั้นคลื่นสูงเกือบสามเมตรค่ะแนะนำว่าเรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้ไปก่อน
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าขนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
เน้นว่าจะมีฝนตกหนักบางแห่งในช่วงบ่ายถึงค่ำให้ระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมน้ำขังรอการระบายกันไว้ด้วยนะคะ
เรียกว่าฝนชุ่มฉ่ำช่วงนี้ถ้าคิดในแง่ดีคือเราจะได้มีน้ำเอาไว้ใช้โดยเฉพาะเกษตรกรจะได้ใช้ในการทำการเกษตรกันด้วยนะคะ
ส่วนใครที่อยู่ในเมืองก็ใช้น้ำให้ประหยัดแล้วกันเพราะมันจะมีช่วงฝนทิ้งช่วงกันด้วยค่ะ
แต่ใครวันนี้มองว่าเดี๋ยวจะออกไปจับแมลงจับหาสัตว์ต่างให้ระมัดระวังอันตรายด้วยนะคะ
ตอนนี้ต้องไปช่วยเขาจับแล้วเห็นว่าหายากเหลือเกินสวัสดีค่ะ
เอาเอาหาหน่อยนะ ได้ไหมเนี่ย
เอ้าไปไหนกันน่ะ เออเดินให้มันดีๆหน่อยสิแม่